คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเลยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยคือมีคนร้ายมาประกบมารัวยิงโจบางปลาที่สมุทรปราการ
ยิงหน้าบ้านเลยนะห้านัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วตอนที่กู้ภัยพยายามที่จะช่วยชีวิตวัยรุ่นวัยสิบแปดปีคนนี้
ไปดูเหตุการณ์ตอนนั้นกันหน่อยค่ะ
นี่คือพยายามยื้อชีวิตนะคะเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
คนเจ็บคือนายธนวัฒน์อายุสิบแปดปีหลังจากที่นายธนวัฒน์เนี่ยถูกกระหน่ำยิงห้านัด
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นกู้ชีพก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดนายธนวัฒน์เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกค่ะเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา
ที่หน้าบ้านในซอยสุนทรวิพากษ์ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจแล้วก็ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็พบร่างของนายธนวัฒน์เนี่ยนั่งจมกองเลือดหมดสติอยู่กับเสาประตูรั้วหน้าบ้าน
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีขาวดำล้มทับลำตัวของนายธนวัฒน์อยู่
บาดแผลโดนยิงด้วยปืนขนาดเก้ามม.
คุณผู้ชมนายธนวัฒน์ใส่หมวกกันน็อกนะแต่ว่ากระสุนเนี่ยทะลุเข้าหมวกกันน็อกด้านขวา
เจาะทะลุเข้าศีรษะฝังในหนึ่งนัด แล้วก็ที่บริเวณแขนขวาอีกสองนัด ที่หน้าอกอีกหนึ่งนัดนะคะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวแล้วก็ปลอกกระสุนปืนอีกหนึ่งปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนเสาปูนแล้วก็ประตูรั้วเนี่ยจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูก็มีรอยถูกกระสุนเจาะเป็นรูได้รับความเสียหายค่ะ
โดยพี่สาวของนายธนวัฒน์ก็คือนางสาวกาญชนก คงชมแพ่งอายุ สามสิบสี่ ปีก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเย็นเมื่อวานเนี้ย
ตัวน้องชายเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาเพื่อนซึ่งปกติน้องชายจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ตกเย็นทุกวันก็จะไปหาเพื่อนแล้วนะฮะ ใช่ค่ะเพราะเขาจะกลับมาบ้านอีกทีนึงก็ช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เมื่อวานวันที่เกิดเหตุก็เหมือนกันแต่ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพี่สาวบอกว่าได้ยินได้ยินเป็นเสียงปืนดังขึ้นหน้าบ้าน
แล้วดังรัวหลายนัดตอนนั้นเนี่ยพี่สาวตกใจพี่สาวก็เลยไปเรียกพ่อให้ออกมาดู
ทีนี้โอ้โหเห็นร่างของน้องชายในสภาพที่ถูกยิงนะคะนั่งพิงเสารั้วประตูหน้าบ้าน
แล้วตอนแรกพี่สาวบอกอยู่เลยว่ายังเข้าใจอยู่เลยว่าน้องคงจะไปเมามาอาจจะไปหาเพื่อนแล้วก็ไปดื่มมา
พอเมาแล้วก็เปิดประตูไม่ไหวเลยมานั่งพิงอยู่ตรงนี้แต่พอพี่ลองเดินไปดูใกล้ใกล้นี่พี่ตกใจแทบช็อกเลยนะคะ
เพราะว่าไม่ใช่แค่เมา คือน้องเนี่ยมีเลือดไหลท่วมอะค่ะไหลอาบร่างอยู่เลย
ก็เลยต้องรีบที่จะโทรแจ้งกู้ชีพเนี่ยให้มาช่วยเหลือนะคะ แล้วพี่สาวผู้ตายก็บอกอีกด้วย บอกว่าคนในบ้านน่ะไม่มีใครรู้เลย
ว่าปมเหตุของการเกิดเรื่องครั้งนี้มันมาจากเรื่องอะไรเพราะน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรให้ฟัง
แต่ว่าก่อนหน้านี้น้องก็เคยถูกคนไล่ฟันได้รับบาดเจ็บมาแล้วรอบนึงนะแผลเนี่ยมันเพิ่งจะหายเอง
แล้วอยู่ดีดีเนี่ยมาเกิดเหตุร้ายขึ้นกับน้องชายอีกซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าระหว่างที่ผู้ตายกำลังขี่รถกลับมาถึงบ้านพักแล้วกำลังจะเปิดประตูรั้วบ้านเนี่ย
คาดว่าคนร้ายน่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาทีนี้ก็เอาปืนเนี่ยมากระหน่ำยิงห้านัด
หลังจากนั้นคนร้ายก็หลบหนีไป ซึ่งตำรวจก็มีการส่งชุดสืบสวนเนี่ย
ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของมือปืนแล้วว่ามีการหลบหนีไปที่เส้นทางไหน
ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางไปไล่ดูทั้งก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีส่วนสาเหตุเนี่ยนะคะก็อยู่ระหว่างการสอบสวน
คือเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของคู่อริตามมาล้างแค้นนั่นเองนะคะ ครับ